นี่ดาวิกาโฮเน่ค่ะบอกเลยว่าปีนี้ก็ปีทองของเธอเหมือนกันนะคะ
นูนเพิ่งกลับมาจากปารีสแฟชั่นวีค

กระทบไหล่แต่ดาราดังทั้งนั้นเลยนะคะ
นดิ้งกลับมาไทยปุ๊บก็แพ็คกระเป๋าไปถ่ายหนังสั้นกับยูนิเซฟที่มาดากัสก้าต่อเลยค่ะ
งานนี้ใหม่บอกเลยว่าได้เห็นความเป็นอยู่ที่นั่นนะคะที่ค่อนข้างลำบากของเด็กค่ะ
เห็นแล้วก็รู้สึกอยากจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือทันทีค่ะ
แล้วก็ที่เห็นว่าสาวใหม่รักเด็กขนาดนี้นะคะพอถามไปว่าเอ
เราเนี่ยก็อายุประมาณนึงแล้วมีครอบครัวได้แล้วนะนะคะ

ใหม่บอกเลยว่าอยากมีมากค่ะแต่ว่า

สวยเนาะ
อยากมีเหมือนกันค่ะแต่ก็ไม่ใช่ตอนนี้เพราะพี่ก้าวเพิ่งสร้างบ้านค่ะ

ผู้จัดการยังให้ทำงานต่อไปค่ะ
คนเป็นแม่นี่แบบถ้าเลี้ยงเองด้วยอย่างนี้

ใหม่เหรอ ใหม่ ใหม่เห็นคือใหม่ก็อยากมีนะคะแต่ว่าขอดูไปก่อนเพราะเห็นว่าแบบ ก็เลี้ยงยากอยู่
พี่เต๋อรักเด็กมากเลยค่ะโหแบบ คนนั้นรักรักมากอยู่แล้ว